ที่เราเล่าผ่านไปคุณผู้ชมนะคะเป็นเรื่องราวดีแต่คู่นี้ไม่รู้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวร้ายหรือเปล่านะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะ
ข่าวลือว่ามีคู่รักเลิกเงียบในวงการบันเทิงตอนนี้มีหลายคู่
แล้วที่เขายังไม่ออกมาบอกเนี่ยหลายคู่มากคุณผู้ชม
หนึ่งในนั้นนะคะที่ต้องสงสัยก็คือคู่ของนางเอกดังนะคะ

สาเหตุมาจากช่วงหลังเขาไม่ค่อยลงรูปด้วยกันค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะในงานวงสวงหนังเรื่องใหม่ค่ะ
เอสเตอร์ยืนยันกับเราเลยนะคะว่ากับพี่เคนภูมิเนี่ยยังไม่เลิกกันค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้งานยุ่งมากนะคะเลยไม่ได้ลงรูปด้วยกัน
ค่ะแถมตอนหลังเนี่ยพี่เคนยังใช้แรงงานค่ะ
ให้เป็นลูกมือช่วยปลูกต้นไม้เธอว่าอย่างนั้นนะคะ

ไปฟังเสียงน้องเอสเตอร์ทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องร้านอาหารด้วยค่ะ

จะปิดไม่ปิดจะปิดไม่ปิดแต่เราก็ยังไม่อยากปิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เจ็บตัวเยอะมากค่ะมีแต่ควักของตัวเองทุกเดือนเลย
จริงคือเปิดขายนี่ยังไม่ได้กำไรเลยนะคะ

เพราะว่าพี่เคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลด้วยเขาเป็นคนเล่นน้อย
ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้เล่นในอินสตาแกรม
งานเดียวกันค่ะเราไปเจอเจ้าสาวหมาดค่ะ
พี่หญิงรัฐานะคะมาแบบสวยเลิศเลย รีวิวชีวิตหลังแต่งนะคะ happy ดีเวอร์อยู่หรอก
แต่ล่าสุดทะเลาะกันแล้วค่ะทะเลาะกันเรื่องอะไรคุณผู้ชม
เรื่องปัดอุณหภูมิแอร์ในห้องเนี่ยค่ะเรื่องนี้หลายบ้านเป็น

เพราะว่าสามีนะคะพี่ตูนขี้ร้อนนะคะส่วนหญิงรัฐาเนี่ยเขาขี้หนาวค่ะ
สำหรับเรื่องทายาทนะคะปล่อยเป็นตามธรรมชาตินะคะ
คือวันดีคืนดีลูกเดินลงมานะคะพุงป่อง
ก็ถามแล้วประจำเดือนมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เพราะว่าหญิงเป็นคนขี้หนาวพี่ตูนเป็นคนขี้ร้อน
ใครปรับแอร์ก็มีบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่
ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ เออตรงกลาง หาจุดตรงกลาง

ช่วงไหนที่หญิงแบบพุงป่องหน่อยอะไรอย่างนี้

ปล่อยธรรมชาติถ้ามาก็มาถ้าไม่มาก็ไม่มา
เป็นกันทุกบ้านนะคะที่แบบว่ายังมีหลานนะ
บางทีแบบตื่นเช้ามาบางทีท้องมันก็ป่องไม่รู้ตัวเนาะ

นี่ก็เนี่ยมาตั้งเก้าเดือนแล้วไม่เห็นจะ

น่าจะเก้าเดือนแล้วที่ไม่ได้เข้าห้องน้ำ

ก็รอดูต่อไปแล้วกันเผื่อว่าข่าวดีอะไรเดี๋ยวพี่หญิงเขาประกาศบอกบันเทิงไทยรัฐแน่นอนคุณผู้ชมคะ